ดูเรื่องของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ตกลงวันนี้เนี่ยผลการตรวจแล็บครั้งที่สาม
ของคนที่จังหวัดยาลาสี่สิบคนที่ครั้งแรกบอกว่าติด
ครั้งที่สองบอกไม่ติดผลครั้งที่สามออกมาแล้วนะครับ
ก็ระบุว่าไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้สบคแถลงออกมา
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งรายเท่านั้นนะครับ
ในประเทศไทยวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งหนึ่งรายคนนี้เนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาจากรัสเซียนะฮะ
อยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐนะครับ
ซึ่งเที่ยวบินที่ผู้ป่วยคนนี้โดยสารกลับมาเนี่ยนะฮะ
เป็นคนไทยที่มีผู้ร่วมเดินทางมาทั้งหมดเจ็ดสิบคนนะฮะ

ขณะเดียวกันนะครับวันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มเติมอีกสิบสี่ราย
และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพถือว่าเป็นศพที่ห้าสิบห้าในไทยนะครับ
โควิดสิบเก้าผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายชาวออสเตรเลียอายุหกสิบเก้าปี
มีอาชีพเป็นผู้จัดการโรงแรมในจังหวัดพังงา
เริ่มป่วย ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับไปรักษาตัวที่คลินิก
มีนาคมมีอาการไข้สูงเหนื่อยหอบ
แล้วก็มีความอิ่มตัวของออกซิเจนลดลง
เข้ารักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จากนั้นปอดติดเชื้ออักเสบรุนแรง

แล้วมีภาวะแทรกซ้อนทางไตด้วยนะครับ
ก่อนจะเสียชีวิตเมื่อห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตัวเลขผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่เป็นตัวเลขสะสมในไทยณขณะนี้
มีผู้ติดเชื้อแล้วทั้งหมด สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย
ผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าสิบห้าศพ

เรามีผู้ที่ยังรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามราย
ส่วนความคืบหน้าในการตรวจหาเชื้อ
จากห้องแล็บเป็นครั้งที่สามเพื่อยืนยันความถูกต้อง
ในกรณีของชาวจังหวัดยาลาสี่สิบคน
หลังจากการตรวจพบเชื้อในครั้งที่หนึ่ง
แล้วมีผลขัดแย้งกับผลตรวจในห้องแล็บในครั้งที่สอง
ครั้งแรกพบครั้งที่สองไม่พบ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันผลครั้งที่สาม
ทั้งสี่สิบคนไม่ติดเชื้อโควิด๑๙
การกวินพงศ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
บอกว่าหลังจากเก็บตัวอย่างของกลุ่มตัวอย่างที่จังหวัดยาลามาแล้ว
เจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวอย่างไปยังห้องปฏิบัติการ
ให้ทดสอบในตัวทดลองเปรียบเทียบนะฮะ
แล้วก็พบว่าตัวทดลองที่เอาไปใช้เนี่ยเป็นน้ำเปล่า
แต่เจอเชื้อนั่นแสดงว่าจะต้องมีปัญหาแล้ว
เรื่องของการทดสอบนะครับก็ต้องส่งตัวอย่างไปตรวจเพิ่ม
ในครั้งที่สองและสามยืนยันว่าห้องปฏิบัติการของยาลาที่ตรวจครั้งแรก
มีมาตรฐานนะครับ ที่ผ่านมาก็มีบทบาทสำคัญในการควบคุมโรค
ในจังหวัดชายแดนใต้แต่ที่ผิดพลาดอาจเป็นเนื่องจาก
ในวันหนึ่งเนี่ยมีภาระงานที่หนักมากสำหรับเจ้าหน้าที่
โดยต้องออกไปตรวจเชิงลุกในชุมชนถึงวันละ เจ็ดร้อย แปดร้อย ตัวอย่าง
เพราะฉะนั้นทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เลยแนะนำให้
จังหวัดยาลาแบ่งตัวอย่างที่เก็บได้ไปตรวจที่ห้องปฏิบัติการแห่งอื่นด้วย
ชั่วคราวไปก่อนเพื่อปรับปรุงก่อนที่จะเปิดให้ใช้งานอีกครั้งนะฮะ
ขณะที่กรมควบคุมโรควันนี้นำเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขและจิตอาสาลงพื้นที่ตรวจโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในชุมชนวัดสะพานเขตคลองเตยที่กรุงเทพนะครับที่เข้าข่ายเป็นกลุ่มเสี่ยง นายแพทย์ปรีชาเปรมป
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคระบุว่า
ก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุข
ได้สำรวจประชากรในชุมชนแห่งนี้ เก้าพันห้าร้อย คน
แล้วพบว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่มีอาการป่วยเป็นหวัดอยู่สองร้อยห้าสิบคน
จึงนำเจ้าหน้าที่มาเก็บตัวอย่างให้กลุ่มเสี่ยงทั้งหมด

คลองเตยมีชุมชนแออัดอยู่สิบหกชุมชนนะครับ
มีประชากรกว่าหนึ่งแสนคน
การเข้ามาตรวจเชิงลุกในชุมชน

หากพบว่าประชาชนในชุมชนติดเชื้อก็จะเตรียมพร้อม
แล้วก็ควบคุมอย่างเข้มข้นต่อไป
นี่นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะเน้นการตรวจเชิงลุกนะครับ